ดูเหตุที่ตอนนี้กลายเป็นดราม่าไปแล้วนะครับ
แล้วก็ดราม่านี้สอว่าจะบานปลายด้วย
กรณีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถของพิตรีสาว
ทั้งหกคนที่กำลังจะเดินทางไปรับงานที่กาญจนบุรีนะครับ

และในเหตุนั้นที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม
ทำให้มีพริตตี้สาวคนหนึ่งเสียชีวิต
แต่ทีนี้กระแสข่าวมันออกมา
แล้วก็ในโลกออนไลน์รวมถึงโซเชียลกำลังดราม่ากันอยู่บอกว่า
ิตตี้สาวที่เสียชีวิตไม่ใช่เป็นคนขับรถ
แต่คนขับรถที่แท้จริงเป็นพริตตี้สาวอีกคนนึง
ซึ่งมีการโยนความผิดให้คนตาย

เล่าย้อนสักนิดหนึ่งเรื่องของอุบัติเหตุครั้งนี้
เป็นอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักตกข้างทาง
บนถนนสายกาญจนบุรีศรีสวัสดิ์
โค้งหักศอกบ้านหนองบัวที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี
เป็นเหตุทำให้มีผู้บาดเจ็บหกคน
และเสียชีวิตหนึ่งศพ

กำลังจะเดินทางไปทำงานที่อำเภอศรีสวัสดิ์
แล้วประสบอุบัติเหตุเพราะจะไปรับงานที่เมืองกาล
คือพวกเธอรับงานในการบริการชงเครื่องดื่มให้กับนักท่องเที่ยว

ผู้เสียชีวิตตอนแรกที่ข่าวออกมาก็คือผู้เสียชีวิต
คือนางสาวเกรดมณีเทพนรงค์อายุ ยี่สิบสอง ปี
และข่าวตอนแรกก็ออกมาแบบนี้ว่าคนขับรถ
คือนางสาวสุธิสาอายุสิบเก้าปี
แต่ทีนี้ในโลกโซเชียลมันมีข่าวออกมาอีกแบบหนึ่งนะครับ
ว่านางสาวสุธิสาอายุสิบเก้าปี

โบ้ยความผิดว่าตัวเธอเองไม่ใช่เป็นคนขับ
แต่คนขับรถคือนางสาวเกรดมณีเทพนบรงค์
ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตซะงั้นนะครับ
ประเด็นนี้ก็เลยกลายเป็นดราม่าที่อยู่ในโลกโซเชียล
ที่มีการโพสต์เรื่องราวนี้
และมีคนออกมาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์
บอกว่าทำไมคนขับตัวจริงถึงโยนบาปให้คนตาย
เขาตายไปแล้วแท้ทำไมถึงไปโยนบาปให้
ว่านางสาวเกรดมณีผู้ตายเป็นคนขับ
แล้วก็ในโลกโซเชียลก็มีการที่พริตตี้สาว
ซึ่งเป็นเพื่อนของคนตายที่ไม่ได้อยู่ในอุบัติเหตุนะนะ
ที่ไม่ได้อยู่ในรถในจำนวนหกคนนั้น
ก็ออกมาโพสต์ขอเรียกร้อง
ขอความเป็นธรรมให้กับเพื่อนผู้ล่วงลับไปแล้ว
ยืนยันว่าผู้เสียชีวิตขับรถไม่เป็น
และเหตุใดนะครับนางสาวสุธิสาถึงโยนความผิด
ให้กับคนที่ตายไปแล้วคนตายไม่มีสิทธิ์จะพูดอะไรทั้งนั้น
ทำให้ประเด็นนี้กลายเป็นที่สนใจ

คล้ายกับเป็นช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ในรถ ค่ะ และแสดงให้เห็นว่าผู้ตายเนี่ย
ไม่ใช่เป็นผู้ขับขี่รถแต่อย่างใด
เรื่องนี้นะครับล่าสุดนางสาวสุธิสาอายุสิบเก้าปี
ซึ่งแท้จริงก็คือคนขับรถคันที่เกิดเหตุ
ออกมายืนยันว่าเธอเองเป็นคนขับรถเอง

ใช่ฮะวันนั้นเธอขับรถเองและเกิดอุบัติเหตุ
หนูเป็นคนขับหนูเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
หนูขอโทษกับครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้ว
หนูไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
และที่สำคัญหนูไม่เคยโยนบาปหรือโยนความผิดให้กับคนที่ตายไปแล้ว
หนูขับก็คือหนูขับนะครับ
วันเกิดเหตุก็รับสารภาพกับตำรวจตั้งแต่แรกแล้วว่าเป็นคนขับ
เหมือนที่ข่าวออกมาว่าดิฉันนางสาวสุธิสาอายุ สิบเก้า ปีเป็นคนขับ
ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ย
เรื่องในโลกโซเชียลอาจเป็นเรื่องที่เข้าใจผิด
และขณะนี้มีการโทรกันมาขอโทษหนูแล้วเหมือนกัน
แม้กระทั่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตน้องสาวของผู้เสียชีวิตตอนนี้เข้าใจแล้ว

ฟังเสียงของนางสาวสุธิสาอายุสิบเก้าปีคนขับรถคันนี้หน่อยนะครับ

ซึ่งหนูไม่ได้เป็นคนโยนความผิดให้คนตายค่ะ มีพยานรู้เห็นในเหตุการณ์ค่ะ ซึ่งเป็นพี่นักข่าว ที่เขาเข้ามาในเหตุการณ์เขาอยู่กับหนูในห้องหนู
อาจจะเป็นการเข้าใจผิดของน้องผู้เสียชีวิตค่ะเขาขอโทษหนูแล้วค่ะ
ครับคนที่มากล่าวหานะฮะขอโทษเราแล้ว
ครับก็สำหรับตรงนี้อยากจะฝากบอกอะไรกับ

หนูก็เสียใจกับสิ่งที่มันเกิด

ฟุกที่เสียชีวิตค่ะหนูก็ไม่หนูก็ไม่ได้ตั้งใจถ้าเป็นไปได้ไม่มีคงไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้หรอกค่ะ
คือเรื่องนี้ตำรวจกำลังพยายามสืบสวนสอบสวน
แล้วก็หาพยานหลักฐานรวมถึงปัจจัยแวดล้อม
ที่ทำให้รถคันนี้เสียหลักนะครับ
จากเรื่องของความเร็วที่ขับมาแล้วเนี่ยนะครับ
คือยังไม่มีสิ่งใดที่ระบุว่า

ช่วยกันหาเบาะแสด้วยหาอะไรด้วยนะครับ
แต่ว่าความคืบหน้าทางคดีพนักงานสอบสวน
ตอนนี้ก็เรียกผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด

พิตตี้ทั้งห้าคนที่อยู่ในรถและได้รับบาดเจ็บ
รวมถึงคนขับรถนางสาวสุธิสานี้

แล้วก็รวบรวมพยาหลักฐานเพื่อหาสาเหตุ
ของการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริง
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ